ลูกบ้านนี้ก็น่ารักเมื่อกี้เนี่ยน้องโปรดน้องปารินน่ารักมาก
บ้านนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันนะคะสำหรับครอบครัวของบี้และกุ๊บกิ๊บ
น้องเป่าน่ารักไหมตอนนี้รอเบบีคนที่สองในท้องอยู่
ลุ้นมากเลยตอนนี้ ใช่ว่าจะได้ลูกชายหรือลูกสาวแล้วจะน่ารักแค่ไหนนะคะ
และต้องบอกว่าบี้ทัศภาคเนี่ยนะคุณเป็นสามีที่ดีมากเวอร์
คอยดูแลครอบครัวอย่างดีจนสาวอย่างดิฉันเนี่ยอิจฉากุ๊บกิ๊บกันเลยนะคะ
พร้อมกับขอยกตำแหน่งสามีดีเด่นแห่งชาติให้อีกด้วยคือสาวในโซเชียลเขาบอกเอาไว้แบบนี้
โดยกุ๊บกิ๊บเองก็บอกว่าเธอเองก็ยกตำแหน่งนี้ให้เหมือนกันนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยบี้ดูแลทั้งภรรยาทั้งลูกน้องเป่าเปาและลูกอีกคนที่อยู่ในท้องเป็นอย่างดีค่ะ
แล้วเขาน่ารักเขาแบบเขาจะคอยช่วยเหลือเราตลอดคือตอนนี้กิ๊บต้องบอกเลยว่าคนที่เลี้ยงลูกมากกว่ากิ๊บก็คือบี้
เพราะว่าเราท้องไงเราทำอะไรก็แบบยากอะลำบากแล้วก็เราจะวิ่งเล่นกับเปาก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นบี้ที่จะคอยช่วยดูแลเขาก็แบบช่วยดูแลมาตั้งแต่แบบเออเป่าเปาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยจนอยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยก็แบบน่ารัก
ก็แบบชดเชยบ้างไงแบบเราไปจีนช่วงนั้นไงครับแต่ช่วงนี้อยู่ไทยบ่อยมากครับก็เลย ถือว่าถือโอกาสได้ได้แบบรักแบบได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่อะครับ
ต้องทำบุญด้วยอะไรอ่ะเชอรี่ถึงจะได้สามีดีแบบนี้เนาะ